คุณผู้ชมฮะมาดูเวทีหมอลำป่วนเลย
เพราะมีวัยรุ่นซ่านะอยู่ขึ้นมาเต้นบนเวที

ทีนี้เจ้าหน้าที่ของวงหมอลำเขาก็ต้องเชิญลงไป
ปรากฏว่าวัยรุ่นคนนี้พอลงไปแล้วไม่พอใจฮะ

จนกลายเป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายในเวทีหมอลำที่โคราช

อีหยังอี อ๋อ เด็ก นะครับแบบนี้ไม่เอานะครับ โอเค เฮ้ย เอา เอาไอ้อ้นข่อยแน่เอาไอ้อ้นข่อยแน่ อุ้ยพี่อ้นเป็นไรอะ ด่วนครับเอาห้านนะครับ ขอเจ้าที่ ด่วนเลยครับ เลย ตำรวจมาหลังห้างด้วยค่ะ ขอขอเจ้าที่หลังเวทีด้วย คนเสือ
หลังหากของเจ้าชิน้ำของชิงต่างเป็นที่ด้วย

แบบนี้การแสดงแสดงต่อไม่ได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ของเวทีหมอลำเขาก็เลยต้องไปเชิญลงไปข้างล่าง
พอจะลงไปข้างล่างก็เกิดความวุ่นวายอีกนะฮะ
ซึ่งจริงมีหลายคลิปนะครับ
ซึ่งมีหลายคลิปแล้วก็เห็นทั้งคลิปบนเวที
เห็นทั้งคลิปหลังเวทีคลิปหน้าเวที
เออมีหมดเลยมีทุกจุดเลยนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นการแสดงของวงหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์
ที่การแสดงแสดงเมื่อคืนนี้เอง
ตรงงานฉลองชัยชนะเท้าสุระนาบรี
อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมาครับ
การแสดงเนี่ยเพิ่งจะม่วนซื่นไปได้ไม่นานนะคุณนะ ค่ะ
ม่วนซื่นไปได้ไม่นานฮะจู่มีวัยรุ่นที่ขึ้นมา
บนเวทีสวมใส่เสื้อสีขาวขึ้นมาสองคนเลย

บอกว่าขอหยุดกันก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์วุ่นวาย
จากนั้นวัยรุ่นเสื้อขาวสองคนได้ถูกเชิญลงเวที

เขาคว่างขวดน้ำใส่นักแสดงตลกหมอลำ
ทำให้หัวหน้าวงที่คุมงานอยู่ด้านล่างตะโกนเตือน
แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ฟังนะครับ
แล้วก็วิ่งเข้าทำร้ายหัวหน้าวงทันที
จนนักดนตรีนักแสดงในวงต้องรีบกรูเข้าไปช่วย
ก็เป็นช่วงที่ชุลมุนกันอยู่หลังเวที
เมื่อกี้มีคลิปหนึ่งหลังเวทีขอดูหน่อยนะฮะ
คลิปนั้นก็เป็นชุลมุนในการควบคุมตัวนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
คุณผู้ชมพิธีกรต้องบอกให้กาดให้ตำรวจให้ฝ่ายปกครอง

สุดท้ายค่ะจับวัยรุ่นที่ก่อเหตุโอ้ยสร้างความวุ่นวายเอาไว้ได้
แล้วตอนนั้นนะพอจับได้ปั๊บคนที่มาดูอยู่ในงานเนี่ย
โหไล่จนตำรวจต้องยุติการแสดงเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ความชุนละมุนวุ่นวายที่มันเกิดขึ้น
ทีนี้ทางเพจหัวหน้าน้อยปฐมบันเทิงศิลป์
ซึ่งเป็นเพจของทางหัวหน้าวง
เขามีการโพสต์ข้อความนี่คุณผู้ชมดูสิคะ
เขียนเอาไว้บอกว่าต่อให้คุณอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
หรือไม่ใช่ก็ตามแต่คุณจะขึ้นมาบนเวที
และทำร้ายศิลปินแบบนี้ไม่ได้
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะทางแฟนคลับวงประถมบันเทิงศิลป
แล้วก็แฟนหมอลำรุมประนามการกระทำของวัยรุ่นกลุ่มนี้เลย
เพราะว่าในพื้นที่นี้เอาจริงนะที่โคราช
จะอนุญาตให้จัดงานหมอลำได้ครั้งแรก
ตอนไหนรู้ไหมเมื่อคืนนี้เลยค่ะ
หลังจากที่เว้นจากโควิดมาสองปี
คุณคิดดูสิพอคืนแรกเปิดประเดิม
เอาเลยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ซึ่งเขาต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
หมอลำเขาก็พูดว่าเขาก็แย่เหมือนกันนะ
ปีที่ผ่านมาไม่มีงานแสดง
พอจะมาเล่นปุ๊บเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ